สวัสดีครับมาติดตามกันต่อกับข่าวเศรษฐกิจยามเช้ากับผมทัศนัยโค้ทองนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้เช้านี้มีฝนตกลงมาหลายพื้นที่แต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์กันหน่อยนะครับ
เป็นพลังงานทดแทนรูปแบบของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นการ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแบบที่ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนครับที่สำคัญสามารถรับแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแบบที่ง่าย
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างเรื่องของการติดตั้งนั้นเป็นรูปแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
เซลล์ที่ติดตั้งอยู่บนหลังคาบ้านของบ้านดีๆรักพลังงานทั้ง สิบสอง แบบ
เพื่อให้ได้รับแสงอาทิตย์อย่างเต็มที่
ด้วยการออกแบบให้หลังคาบ้านมีมุมเอียง ยี่สิบ องศา
ทำให้สามารถติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ได้ทุกทิศทางของประเทศ
และโซลาเซลล์ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงได้
ไม่ว่าจะหันหน้าบ้านไปทางทิศไหนก็ตามค่ะ
การติดตั้งพลังงานทดแทนเราเน้นที่โซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ
เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่เรามั่นใจว่าภายในอีก ห้า ปีเนี่ย
จะสามารถทดแทนพลังงานในส่วนสำคัญสำคัญของตัวอาคารได้
ค่อนข้างจะเยอะมากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในส่วนของโซลาร์เซลล์ทั้งหมดที่ติดเข้าไปในตัวบ้านเนี่ย
เรียกว่ามีกำลังการผลิตสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลวัตต์พีคนะครับ
ซึ่งเยอะมากนะครับเยอะมาก
ถ้าติดลงไปเต็มที่จริงๆอาจจะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับ
สามารถที่จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้เกือบเกือบจะทั้งหมด
ในการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ยังใช้โครงสร้างแบบอิสระ
คือการติดตั้งแผงบนโครงเหล็กที่ยกลอยขึ้นมาจากหลังคาเล็กน้อย
เพื่อให้สามารถติดตั้งแก้ไขเพิ่มเติมได้ค่ะ
โครงสร้างในการติดแผงเนี่ยเป็นโครงสร้างอิสระที่แยกต่างหากนะครับ
ซึ่งเราดีไซน์ไว้โดยเฉพาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย
เทคโนโลยีทางด้านพลังงานแสงอาทิตย์จะ ก้าวหน้าไปถึงระดับไหน
ในการที่เราแยกโครงสร้างออกมาก็เพื่อที่ว่าไม่ว่าจะเป็น
พลังงานทดแทนทางด้านแสงอาทิตย์ในรูปแบบใดเนี่ย
ก็สามารถที่จะแก้ไขโครงสร้างบนบริเวณหลังคาได้โดยอิสระ

จากการติดตั้งพลังงานทดแทนในรูปแบบพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว
การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมยังสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้เพิ่มอีกค่ะ
โดยเลือกใช้วัสดุก่อสร้างประสิทธิภาพสูงที่สามารถหาได้ทั่วไปในทุกพื้นที่ของประเทศ
เช่นผนังก่อคอนกรีตมวลเบาหรือก่ออิดฉนวนใยแก้วพื้นฐาน
และกระจกที่สามารถบังแดดได้สูงอย่างกระจกสีเขียวหรือสีชา
ช่วยป้องกันการเกิดภาวะเรือนกระจกได้
รวมถึงวัสดุก่อสร้างที่มีฉลากประหยัดพลังงานทั่วไปค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆโดยทั่วไปนะครับ
ก็คือฉนวนใยแก้ว คอนกรีตมวลเบา หรือจะก่ออิฐฉาบปูนธรรมดาก็ยังได้นะครับ
แล้วก็กระจกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะให้เป็นกระจกสีเขียวหรือสีชา
ซึ่งสามารถหาได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ว่าตัวบ้านทั้ง สิบสอง ไทยเนี่ย

ในไทยที่ว่าดีเลิศที่สุดนะครับ
เพียงแต่ว่าเราเน้นความยืดหยุ่นในการก่อสร้าง

อกจากนี้การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่าง

ก็สามารถช่วยเราประหยัดพลังงานได้เช่นกันค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน